เชฟกระทะหล่อ

เชฟหน้าใหม่แห่งวงการอาหารไทย
ที่มาพร้อมดีกรีนักแสดงและนายแบบ

จริงแล้วเราเป็นการแสดงฝีมือมากกว่า

เพราะว่าเราทั้งสองทีมนะคะมีความสามารถในการทำอาหารอย่างเลิศมากเลยค่ะเชฟ
มาก ถูกใจกันจริงเลยวันนี้เรามีเมนูไทยๆเครื่องแกงหอมๆอย่าง
พะแดงกุ้งกล้ามกรามมาฟังนะคะโอ๊ยและส่วนผสมของเมนูพะแดงกุ้งกล้ามกราม

พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูด กะปิ และกุ้งก้ามกราม
เป็นกุ้งแม่น้ำเหรอคะ เป็นกุ้งแม่น้ำเชฟเราไม่เราไม่เห็นกุ้งเลยข้างหน้าเรานี่มีอะไรเราขั้นตอนเป็นยังไงคะ กุ้งแม่น้ำครับ

อันนี้เครื่องแกงเครื่องแกงใช่ไหมเพราะปกติแล้วเนี่ยหลายคนบางบ้านอาจจะต้องไปซื้อเครื่องแกงตามตลาดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ใช่ไหมว่าบางร้านก็อร่อยบางร้านก็ อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย จริง
ต่อไปแล้วต่อไปกระเทียมครับกระเทียมครับหนึ่งช้อนครับ
ช่วยฮะ มาเดี๋ยวผมช่วยเองครับ อาเชฟ เชฟไม่อยากช่วยฝั่งนี้บ้างหรอ เอาเชฟช่วยเราหน่อยได้ไหม เดี๋ยวสลับกันช่วยฮะ
คืออะไรคะ เพราะเนื้อกล้ามเชียงแน่นมากเลยดูสิเชฟ
หลังเชฟเป็นกล้ามมากเลยอะค่ะ

แม่รู้ทันตลอดเลยอะ

เชฟพอพอประมาณแล้วเราเอาใส่รากผักชีเลยดีกว่า

สองราก อะแบ่งกัน แบ่งอะ
ของเราด้วย ของเราอีกสอง ฮะ อ่าโอเคนะคะ
โอเคอะตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตำตำตำตำให้ละเอียดนะคะคุณผู้ชม

แล้วอะไรต่อ พริก พริกเผ็ดไหม ถั่วแล้วก็ พริกครับ พริกประมาณ แปดแปด พะแนงมันไม่ต้องเผ็ดมาก พะแนงต้องหวานหวานหน่อยอะ เชฟบอกว่าแปดเม็ดเชฟเนี่ยได้กะ

อะเพิ่งหกเม็ดเอง ฮะจริงเหรอ พะแนงมันต้องเผ็ดและหวาน เปรี้ยวครับ เพราะอะไร

อยากกินเนอะ

ทำเป็นครับ ก็ทำได้ทุกอย่างเลย

กะปิเนี่ยก็ใส่ต่อจากนี่ครับประมาณ
ประมาณหนึ่งช้อนครับ

กะปินี่นะถ้าทำถ้าให้ดีนี่นะคุณผู้ชมเอาไปย่างก่อน

ห่อใบตองแล้วไปย่าง

ย่างกับอะไรอะกาวเอาตากแดดได้ไหมแม่บ้านไม่ไม่ขี้เกียจติดเตาอะ
ติดเตาสิแม่ ขอช้อนหน่อยดิเก่า
ขั้นตอนต่อไปเชฟเราใส่กะปิไปแล้วแล้วอะไรต่อคะ

หอมแดงซอยใส่ไปเท่าไหร่คะ

เชฟ ให้ยืมก่อน
ชอบจังเลยพวกเรามาโขกกันให้เห็นเห็นเลยเนอะ
ใส่เลยค่ะเชฟครับ
เชฟคะพอเราใส่หอมแดงไปแล้วหนึ่งช้อน
แล้วก็เราก็ใส่ตะไคร้เท่าไหร่คะ

เลยค่ะ

คะเนี่ย ค่ะ

นิดหน่อยโอเค พอ พอ

ความแรงมากเลย

๑ช้อนครับ

๑ช้อนครับ

พริกแกงไทย

แล้ว